ช่วงนี้ต้นเดือนต้องบอกเลยว่ามีอะไรอัปเดตในเรื่องของโลกโซเชียลนะคะ
ไอจีดาราคนไหนมียอดฟอลลอเวอร์เพิ่มขึ้นหรือลดลงใคร unfollow ใครหรือใคร follow ใครเพิ่ม
ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ฝ่ายชายนะคะ
อันดับที่ห้าขายดีไม่มีตกค่ะยกให้กับพระเอกสุดเกียร
บอยปกรณ์มียอด follower เพิ่มขึ้น หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า คนค่ะ
แล้วก็เฉือนกันเล็กน้อยนะคะอันดับที่สี่ค่ะคือพระเอกรุ่นน้องร่วมช่อง
อันดับสามคุณมาแรงแซงทางโค้งดารานุ่มในวงการมากก็คือ
ลูกชายคนรองของนักร้องพ่อลูกดกโอ้ยใครๆก็อยากจะเป็นลูกสะพ้ายบ้านนี้จุงเลย
สะพ้ายมโนเขามีแฮชแท็กนี้ในไอจีของคุณพ่อเจเนี่ยสะพ้ายมโน
แล้วคุณเจก็ชอบอัพด้วยนะใครที่อยากจะเป็นภรรยามโนของลูกเขานะฮะติดตามด้วย
นี่แหละลูกชายคนโตน้องเจ้านายทำให้เกิดปรากฏการณ์แฮสแท็กสะพ้ายมโนของพ่อเจ

เป็นลูกเถอะค่ะ เป็นลูกพี่ได้เถอะค่ะ
เขาบอกว่าตำแหน่งรองแชมป์ประจำเดือนนะคะยอดติดตามสูงขึ้น สองแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คน

พี่ปอทฤษฎีนั่นเองนะคะตัวจากไปแต่ว่าผลงานและคุณงามความดี
ยังคงเป็นที่อาลัยรักและระลึกถึงแฟนคลับนั่นเองนะคะเพิ่มสูงขึ้น สองแสนหกหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ คนค่ะ
ฝ่ายชายไปแล้วฝ่ายนี้ไม่ค่อยอยากอ่านแล้วฝ่ายหญิง
ติดตามเราต้องติดตามเนาะฝ่ายหญิงค่ะเริ่มกันที่อันดับห้านะคะ
มียอดผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบสาม คน
เรื่องเมียหลวงเราไปติดตามดูแล้วกันไม่รู้เธอเป็นเมียหลวงหรือเมียน้อยนะคะ
ขณะที่ความนิยมของนางเอกฟรีแลนซ์ใหม่ดาวิกาก็ยังขายดีค่ะ
ได้รับความสนใจจากแฟนคลับในโลกออนไลน์ต่อเนื่อง
เพิ่มมาเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบสอง คน
รั้งมาในอันดับที่สี่นะคะ
อันดับที่สามค่ะ ถ้าพี่บีสั่งว่าให้ช่ากระโดดสูงแค่ไหน

ติช่ากันติชาค่ะได้รับกระแสความแรงตรงไปตรงมา
คว้ายอดไอจีเพิ่มไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ คน
อันนี้ที่ฉันฟอร์เขาไม่ใช่แค่ความสามารถเขานะคุณ

ขณะเดียวกันที่ซุปตาเบอร์หนึ่งค่ะคุณอ้ำพัชราภานะคะ

ในเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยกดเพิ่มไป สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหก คนนั่นเองค่ะ
และดาราสาวที่ครองแชมป์ติดตามสูงที่สุด
ใครจะไปคิดคะมีประเด็นตบตีกันใต้ทางด่วนด้วย

สูงถึง สี่แสนสี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด คนเลยทีเดียว
ทนับประพาตอนนี้โอ้โหมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นเพราะว่า
นับประพาคิน โตโน่กับแพทย์ไปออกรายการหนึ่ง